ดีนี่ออร์แกนิกซักผ้าสูตรเข้มข้นสะอาดอ่อนโยนด้วยพลัง Duo Active Enzyme
สวัสดีครับ ข้าวใส่ไข่ แน่นอนครับคุณผู้ชม

แต่ช่วงนี้นี่ก็ โดนด่าถึงตีสอง
โดนอบรมแล้วโดนด่าฉันโทรไปด่าตั้งตีสอง
อ่านข่าวกลัวอ่านไม่ตลกกลัวอ่านไม่สนุก
ไม่อยากมา ที่หลังไม่ต้องมา เออไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนั้น
ใจเย็นก่อนพ่อหนุ่ม พ่อหนุ่มผู้รักครอบครัว
ที่หลังไม่ต้องมา ไม่เขาเรียกว่า

พี่กับมดดำไม่ชอบให้ใครแบบมาล้อเล่นอะไรเงี้ย

เพราะมันเป็นข่าวรายการนี้เขาเป็นมันไม่ใช่รายการที่มานั่งแบบบ้าบ้าบอ

อย่างเช่นวันนี้เดี๋ยวเราจะต้องรายงานสถานการณ์โควิดอะไรอย่างนี้
รายการนี้เขาห้ามเล่นหัวพิธีกร

คุณโอเคไหมคุณโอเคป่ะ หรือคุณกลับเลยก็ได้นะ ผมอ่านกันสองคนได้ ได้ครับไม่รับ
ครับซองแล้วครับ ฮะ

เอาไปเรื่องแรกในวันนี้ก่อนนะครับบุกจับพริตตี้ในแบบนะฮะ
ปาร์ตี้ยาเคอุ้ยนี่ไงนะฮะพันตำรวจเอกดวงโชธสุวรรณจรัสนะฮะ
ภูมิกับสนทองหล่อเปิดเผยนะครับถึงการบุกจับสิบพริตตี้
นายแบบดีเจไปเช่าบ้านรายวันนะฮะจัดปาร์ตี้ยาเค
บอกว่าการจับกลุ่มครั้งนี้เนี่ยสืบเนื่องมาจากตำรวจฝ่ายสืบสวน
สอนอ ทองหล่อ เขาออกไปตรวจเฝ้าระวังบ้านเช่า โอ้โหไฟ
เพื่อป้องกันการมั่วสุมมั่วสุมนะฮะในช่วงโควิด สิบเก้าครับ
เนี่ยนะครับ สุดท้ายแล้วไปพบนะฮะว่ากลางซอยสุขุมวิท สี่สิบเก้าทับสิบ
ครับ นี่ไปเปิดเพลงเสียงดังนะ แล้วก็ มีแสงไฟเนี่ย คนแจ้ง
คล้ายกับงานจัดปาร์ตี้ก็เลย
ไปตรวจสอบครับปรากฏว่าไปพบชายหกคนครับ

หนุ่มอย่าไปเธอไม่ต้องแว้งมาตรงนี้
คุณมดดำไม่เคยไปนะ นี่ ทำไมคุณมดดำไม่เคย
ยังมีพริตตี้สาวสี่คนนะฮะ
รวมทั้งหมดในสิบคนนั่งดื่มสุรา
แล้วก็มีเคล้ายาเสพติดด้วยเป็นเคตามีนลักษณะผงสีขาว
น้ำหนักรวมนะฮะ ศูนย์จุดเจ็ด กรัม
หลังจากนั้นครับนำทั้งหมดเนี่ยไปตรวจสอบ ปัสสาวะ
ปรากฏว่าไปพบสารเสพติดจำนวนนะเจ็ดคน

ว่าเป็นกลุ่มเพื่อนที่ทำงานกลางคืนด้วยกัน
ตกกลางคืนเนี่ยนะฮะก็ปกติแล้วเนี่ยไม่รู้จะไปไหน
เพราะช่วงนี้ตกงาน เพราะว่าโควิดระลอกใหม่
ก็เลยตะเวนเช่าบ้านหรือว่าห้องเช่ารายวันเนี่ย
มั่วสุมจัดปาร์ตี้ยาเสพติดทำมาแล้วหลายครั้งครับ

ผ่านทางออนไลน์ หนึ่ง วันในราคา หนึ่งหมื่น บาท
พร้อมกับจ้างดีเจนะฮะรวมถึงนายอิทธิพรอายุยี่สิบสี่ปี

มาให้บริการชงเหล้าเปิดเพลงส่วนยาเสพติดนั้นได้สั่งซื้อผ่านทางไลน์

ซึ่งตำรวจอยู่ระหว่างการขยายผลแล้วก็ตรวจสอบที่มาของยาเสพติดนี้
เบื้องต้นพนักงานสอบสวนก็เตรียมควบคุมตัวนะฮะ
ผู้ต้องหาทั้งหมดเนี่ยไปขออำนาจศาลอาญากรุงเทพใต้
ฝากขังในวันพรุ่งนี้นะครับในข้อหาร่วมกันมีเคตามีน
เอาไว้ในครอบครองโดยผิดกฎหมาย

เอาวางลงวางลง อะไรนะ

มันบางทีมันเครียดกันไงแต่จริงมันไม่ควรทำแบบนี้นะ

ยาเสพติดยังไงมันก็ให้โทษอยู่แล้ว
ทำไปมันก็พลาดอย่าไปเล่นเลยมันไม่ดีหรอก

เพราะว่าการที่ทำให้คุณเนี่ยส่งเสียงดังคนรอบข้างเนี่ย

แต่ ว่าเวลาต่อหน้าคนอื่นคุณต้องทำเป็นสนุกสนาน ใช่
คุณต้องทำนิสัยกวนตีนอะไรอย่างเงี้แต่จริงคุณไม่ใช่

ใช่แต่อันนี้พี่เล่นได้ถูกไหมผมผมเล่น พี่เล่นได้ ผมเล่นกลับ พี่ไม่ได้เพราะพี่เป็นรุ่นพี่

ไม่ดีหรอกข่าวซีเรียสครับผม เป็นไรคะคุณมดดำ ถ้าสมมติไปเล่นบ้าๆบอๆต้องไปอยู่กับป๋องใช่ไหมล่ะไปอยู่กับป๋อง เพราะว่าเราเอาข่าวผม
อยู่กับพวกพี่ดูแพงมากเลยนะเอาจริงนะชีวิต
ป๋องล่ะ ทำไม โอ้ย เออา เอออยู่กับคุณป๋องกพลเออาให้คาง ป๋องกพลเนี่ยนะ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ้โหค้างทุกรายการเลยอะ ทำไมอะ
แต่อยู่กับพวกพี่ได้อ่านข่าวได้แบบว่าฝึกวิชาอ่านหนังสือ
มันเป็นอะไรที่ดีถึงว่าแม่นิดโทรเรียกจังเลย

บอกถ้าไม่มาเป็นไงแม่หายนะลูกนะหาย
ต้องมาไงลูกเออแล้วก็มาเวลาไวด้วยมาอ่านข่าวก่อนกลัวอ่านผิดอ่านถูก

อ๋อต้อง มาห้าโมง มาแต่ห้าโมงแม่นั่งอ่าน ดูนะ ใช่ครับ มดดำเชิญ
อะเรามากันที่ยอดวันนี้การแพร่ระบาดของโควิดเนี่ยนะฮะ
อย่างที่บอกว่าประเทศไทยของเราวันนี้ยอดก็ไม่ใช่
ก็มันก็เป็นหลักร้อยนั่นแหละเจ็ดร้อยเก้าสิบห้าคน
ยอดรวมผู้ป่วยเราทะลุ สองหมื่น ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ
คนหายป่วยแล้ว หนึ่งหมื่นสี่พัน คนเพราะฉะนั้นก็ยังเหลืออีกประมาณสัก เจ็ดพัน กว่าคนนะ ครับ
ยังคงรักษาตัวอยู่ เจ็ดพันหนึ่งร้อยหกสิบเก้า คน รวมยอดผู้เสียชีวิตตอนนี้เรามี เจ็ดสิบเก้า คนนะครับ อืม
สำหรับผู้ป่วยรายใหม่อย่างนี้เขาจะจากระบบเฝ้าระวังแล้วก็ระบบบริการ ยี่สิบสี่ รายทำไมครับ

แล้วเดี๋ยวฉันอ่านเรื่องโควิดเสร็จหนุ่มค่อยกลับมานะ
เป็นตัวอย่างที่ดีให้น้องมันบ้างหนุ่มนะ
อันนี้พี่เล่นได้ เพราะว่าพี่เป็นผู้ใหญ่

หล่อครับเพราะว่าเขามีแบรนด์ผลิตภัณฑ์ที่ดีครับ ใช่ครับผม อ๋อเหรอ

ดูว่าความ ผมผมรักคุณมากผมรักคุณตรงนี้
นึกว่าความหน้าด้านของคุณจะยังไงต่อฉันอยากจะดู
เพราะฉันจะต้องฝึกและซึมซับเอาไว้
คุณจัดให้ผมก็รับทุกดอกผมเรื่องนี้
พี่เป็นผัวเมียกันไม่ได้ทะเลาะกันจังเลย
สรุปแล้ววันนี้คือไปเจอค้นเชิงรุกเจ็ดร้อยห้าสิบเก้าคน ครับพี่
นะครับแล้วก็มี state quarantine เนี่ยหรือ state quarantine ก็คือ มาจากต่างประเทศ
คุณกินไอติลูกอมไปก่อนนะสิบสองคน
นะครับวันนี้นายสุชาติชมกลิ่น

เห็นชอบกับมาตรการช่วยเหลือเยียวยาผู้ประกัน
นะฮะเออผู้ประกันแรงงานเนี่ย มึงอย่า

ติดหลายเดือนแล้วกูเห็นโทรมาไม่หยุดเลย

นายกรัฐมนตรีเห็นชอบกับมาตรการช่วยเหลือแรงงาน
ผู้ประกันตนมาตราสามสิบสามโครงการมสามสิบสามเนี่ยเรารักกัน
นายกเขาอย่างนี้อยากให้ทุกคนเนี่ยได้ครบทุกคนนะครับ
ส่วนเม็ดเงินเนี่ยจะได้คนละเท่าไหร่ก็ต้องออกมาในรูปแบบไหน
ก็ต้องรอหารือถึงในรายละเอียดนะครับอีกครั้งหนึ่ง
แต่เบื้องต้นเนี่ยรูปแบบจะเป็นเหมือนโครงการเราชนะ
เราชนะโดยการที่จะเอาเงินเนี่ยเข้าแอปพลิเคชันเป๋าตังค์
เป๋าตังค์ปุ๊บนะครับคนก็เลยถามเอ๊ะจะเยียวยากันยังไง
เรื่องนี้เราจะเยียวยากันยังไงเขาบอกว่าแนวทางการมาตรการเยียวยาเนี่ย
ผู้ที่อยู่ภายใต้ระบบประกันสังคมมาตราสามสิบสามเนี่ย
ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิดเนี่ยนะครับ
ยังอยู่สามแนวทางในการช่วยเหลือประกอบไปด้วยแนวทางที่หนึ่งเนี่ย
คนละสามพันห้าร้อยบาทก็คือได้รับเหมือนเหมือนที่เขาได้กันสามพันห้าร้อยบาทสองเดือนอะ
ครับผมแนวทางที่สองคนละสี่พันบาทครับ
แล้วก็แนวทางที่สามเนี่ยคนละ สี่พันห้าร้อย บาท
ส่วนหลักเกณฑ์การรับสิทธิ์มสามสิบสามเรารักกันเนี่ย

โดยตัดเงื่อนไขเรื่องการมีรายได้ขั้นต่ำปีละสามแสนบาทออกไปก่อน
แต่มีคุณสมบัติอย่างนี้หนึ่งคุณจะต้องเป็นคนสัญชาติไทย
อายุไม่ต่ำกว่าสิบแปดปีนะครับ
แล้วก็มีเงินฝากในธนาคารเนี่ยไม่เกินห้าแสนบาทครับผม
ถ้าสมมุติคุณมีเงินฝากเกินห้าแสนบาทคุณไม่ได้นะ
แม้คุณตอนแรกเนี่ยไอ้โครงการเยียวยา
เราสังเกตทุกโครงการจะไม่มีการ เยียวยาสำหรับคนที่มีประกันสังคม
ถูกต้องไหมฮะหรือที่เราส่งประกันสังคมกันไป
แต่คราวนี้นายกเอาค่ะไหนมันก็เดือดร้อนกันหมดนี่
เราก็เลยจะให้เงินเยียวยาอันนี้สำหรับคนที่ประกันตัวเองมาตลอด
คือหนูเข้าในมาตราสามสิบสามก็คือมีทั้งหมดสิบเอ็ดล้านคนทั่วประเทศ
อ่าแต่คราวนี้เขาต้องดูว่าคนที่เดือดร้อนหนึ่งครับ
คุณจะต้องไม่มีเงินในแบงค์เกินห้าแสนก็คือเป็นทุกบัญชีรวม
หนุ่มเปิดเปิดเปิดกูก็ไม่ได้ฉลาดขนาดนั้น

แจ๊คมันไม่ใช่แอปพลิเคชัน

ซึ่งมันสามารถเช็คได้ตลอดทั้งวันทั้งคืนที่ไม่เหน็ดไม่เหนื่อย

มันก็จะเช็คว่าเงินในแบงค์ของคุณรวมกันทุกบัญชีแล้วเนี่ย

เพราะฉะนั้นวันนี้คนที่ประกันตนเอง
หรือบริษัทอย่างฉันเนี่ยมีประกันสังคม

ห้าถึงสี่พันถูกไหมคุณแม่ก็คือเดี๋ยวเงินก็เข้ากันแล้ว
แต่ตอนนี้คือกลุ่มนี้คือกลุ่มสุดท้ายที่ได้รับการเยียว

แต่มีทั้งหมดสิบเอ็ดคนทั่วทั่วโลกเออทั่ว

ใครเกินห้ามีเงิน ก็ไม่ได้ ห้าแสนไม่ได้ แต่เขาได้ก็ได้อย่างหล่อนก็ไม่ได้อย่างฉันเนี่ยมาทำงานทุกวันก็ไม่ได้ถูกต้องไหม ครับผม
จะต้องคนที่มีผลกระทบอย่างเช่นตอนนี้เราจะเห็นว่าบริษัทปิดเยอะเหลือเกิน
อย่างโรงงานตอนนี้ปิดไปเจ็ดร้อยกว่าโรงงานก็พวกเขาน่าจะได้กันคนที่ปิดก่อนก็คงจะเอาแบบว่า
คนที่โรงงานส่วนใหญ่บริษัทใหญ่เนี่ยเขาจะต้องทำให้ลูกน้องกันอยู่แล้วประกันสังคมเนี่ย
นะฮะแล้วก็ตามโรงงานตามบริษัทตามห้างร้านที่ปิดไปคุณก็จะได้ตรงนี้ในส่วนนั้น
เดี๋ยวก็ต้องดูว่าเขาจะเคาะกันเป็นที่ สามพัน สามพัน เอ้ย สามพันห้า สี่พัน หรือ สี่พันห้าร้อย ซึ่งก็ต้องรอเคาะอีกทีว่าครับ
เขาจะแจกกันยังไง คุณแจ็คข่าวของคุณคืออะไร ครับผม แน่นอนครับคุณผู้ชมครับณตอนนี้นะฮะ
ดอยอินทนนท์นะครับผม อยู่ภาคเหนือครับผม ใช่ครับผม อยู่ที่ไหนอะน้อง เอาอยู่ภาคเหนือ
เขาสูงเท่าไหนอะ เขาสูงเท่าไหนดอยอินทนนท หนาวเยือก
ดอยอินทนนท์เนี่ยมีความสูงต้องบอกเลยว่าสูงมากๆนะครับที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ
อยู่เชียงใหม่แล้วเขาเดินทางไปจากตัวเมืองกี่ชั่วโมงอะ
ก็หละหูไกลเหมือนกันนะครับต้องถามคุณเกรียงไกรชัยพิเศษนะครับ เขาคือใคร
โอ้โหคนนี้เป็นหัวหน้าอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท
เขาทำอะไรบ้างอะ เขาทำอะไรบ้างอะ คุณเกรียงไกรเขาอยู่บนดอยเขาทำอะไรบ้างแจ้ง สภาพอากาศ
เขาเป็นเพื่อนของคุณอเนกครับ คุณอเนกคือใคร
คุณอเนกเนี่ยเป็นเหมือนกับว่าเป็นเหมือนกับเขาเขาหุ้นกันเขาทำแบบ คุณ
ให้ผมอ่าน เดี๋ยวคนด่า ครับคุณผู้ชมครับ อ่านไปอ่านไป เดี๋ยวคนด่าคนด่าไป
ดอยอินทนนท์นะครับหนาวเยือกสี่องศานะครับผมเหมยขาบนะครับ
ต้อนรับนักท่องเที่ยวนะฮะวันที่สามกุมภาพันธ์นะครับ
นายเกรียงไกรชัยพิเศษนะครับหัวหน้าอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์
จังหวัดเชียงใหม่ เปิดเผยว่าสภาพอากาศยังคงหนาวเย็นอย่างต่อเนื่อง
ซึ่งอุณหภูมิต่ำสุดที่วัดได้นะครับ สี่ องศาเซลเซียสนะครับผม
ที่บริวารที่บริเวณโทษครับคุณผู้ชมที่บริเวณนะครับ
กิ้วแม่ปานนะครับ มาแล้วครับคุณผู้ชม กิ่วแม่ปาน
กิ่วแม่ปานและยอดดอยนะครับผมพร้อมทั้งเกิดปรากฏการณ์น้ำค้างแข็งนะครับผม
หรือเหมือยขาบนะครับผมเกาะตามยอดหญ้าและใบไม้นะครับ
ขณะที่บรรยากาศนักท่องเที่ยวนะครับก็พบว่านักท่องเที่ยวเนี่ยมาชมงานงามแบบ
มาชมความธรรมชาตินะครับผมแล้วก็ท้าลมหนาวนะครับ
ค่อนข้างแบบบางตาเพราะว่าคนก็กลัวไงพี่หนุ่มแม่มด
ครับผม กลัวว่าแบบว่าเอ๊ะสถานการณ์โควิดตอนนี้เนี่ยมันยังไม่หายดี แต่ไม่ต้องกลัวนะครับ
เพราะว่าอย่างไรนะครับเจ้าหน้าที่เนี่ยก็เข้มงวดมากนะครับ
ให้กับนักท่องเที่ยวเนี่ยคือ ใส่หน้ากากแล้วก็เว้นระยะห่างครับผม
ก็ต้องบอกว่าถ้าใครไปเนี่ยก็จะได้รับชมแบบบรรยากาศธรรมชาตินะฮะ
ที่หนาวอย่างต่อเนื่องนะครับผม

นั่นแหละ แต่เราขอสักนิดนึงในช่วงนี้นะครับ ฮะ
อย่างที่บอกว่า กระทรวงการคลังเขาเตรียมโอนเงินเยียวยาเราชนะ
บัตรคนจนแอปเป๋าตังค์
ลงทะเบียนได้วันไหนบ้างเผยกลุ่มแรกเนี่ย
คนที่จะได้เงินกลุ่มแรกเนี่ยห้ากุมภาพันธ์
ตั้งแต่หกโมงเช้าวันนี้ที่เท่าไหร่แล้วแองจี้

ทางผู้ตรวจราชการกระทรวงการคลัง
รักษาราชการแทนผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง
ในฐานะกระทรวงกระทรวงการคลังเนี่ยเปิดเผยว่า
กระทรวงการคลังจะเริ่มโอนเงินในมาตรการเราชนะให้กับกลุ่มผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก่อน
ซึ่งกลุ่มแรกเนี่ยจะได้ทั้งหมด สิบสามจุดแปด ล้านคนครับนะฮะรายละ หกร้อยเจ็ดสิบห้าแล้วก็เจ็ดร้อยบาท
ในวันที่ห้ากุมภาพันธ์ตั้งแต่เวลาหกโมงเช้าโดยผู้ได้สิทธิ์เนี่ยสามารถใช้จ่ายผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วก็จะมีร้านค้าที่ร่วมมาตรการได้ทันทีนะครับซึ่งเขาบอกเลยครับว่าวันที่ห้ากุม
กลุ่มผู้ใช้แอปพลิเคชันเป๋าตังค์เนี่ยหรือเอาง่ายที่เคยร่วมโครงการรัฐเช่นคนละครึ่ง
คนละครึ่งแล้วก็ไม่ต้องมาลงทะเบียนใหม่นะอันนี้เขาว่าอย่างนั้นนะครับผมคลังจะประกาศผู้ได้สิทธิ์ผ่านเว็บไซต์
ครั้งก็จะโอนเงินเข้าแอปพลิเคชันเป๋าตังในวันที่สิบแปดกุมภาพันธ์นะครับโดยสัปดาห์แรกเนี่ยจะโอนให้ สองพัน บาทก่อน
อาทิตย์แรกเนี่ยจากนั้นก็จะทยอยโอนสัปดาห์ละ หนึ่งพัน บาทนะครับแล้วก็อีกอย่างนึงธนาคารกรุงไทยเนี่ย
อยู่ในระหว่างคัดกรองผู้ได้สิทธิ์นะครับที่ใช้แอปพลิเคชันเป๋าตังเนี่ยซึ่งคาดว่าจากจำนวน สิบหกจุดแปด ล้านคน ครับ
จะถูกตัดออกไปพอสมควรแหละเอาจริงเขาว่าอย่างนั้นเพราะไม่เข้าข่ายเช่นเป็นข้าราชการคุณยังไม่เข้าข่ายอยู่แล้ว
เป็นผู้ประกันตนตามมาตราสามสิบสามเดี๋ยวผู้ประกันตนตามมาตราสามสิบสามเนี่ยเดี๋ยวจะมีเดี๋ยวจะมีอีกหนึ่งโครงการอย่างที่เมื่อกี้เราพูดกันไปนะฮะซึ่งรายชื่อทั้งหมดเนี่ยก็จะแจ้งผ่านเว็บไซต์ในวันที่ห้ากุมภาพันธ์ คืออีกสองวันเนี่ยนะครับอืม
สำหรับกลุ่มที่ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์เราชนะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม จนถึง สิบสอง กุมภาพันธ์เนี่ย
ล่าสุดมียอดผู้ลงทะเบียนทั้งหมดแล้วกว่าแปดล้านคน
โดยกลุ่มนี้จะสามารถตรวจสอบสิทธิ์ได้วันที่แปดกุมภาพันธ์
นะครับหากคุณผ่านคุณสมบัติเนี่ยคลังก็จะโอนเงินให้คุณวันที่
บาทเหมือนกันอย่างไรก็ตามเขาถามอ้าวแล้วกลุ่มที่ถูกตัดสิทธิ์ล่ะคนที่
ถูกตัดสิทธิ์ล่ะกระทรวงการคลังเขาชี้แจงอย่างนี้นะครับว่า
ไม่ได้รับสิทธิ์จากสาเหตุอะไรบ้างเขาจะมีบอกเลยว่าทำไมคุณถึงไม่ได้รับสิทธิ
ทำไมคุณถึงไม่ได้เงินจากโครงการนี้เป็นเหตุที่โต้แย้งได้ยากครับ
เช่นเป็นผู้ที่มีเงินได้เกินเกณฑ์เช่นคุณมีเงินเกินเกณฑ์อยู่เนี่ยนะฮะ
ซึ่งจะใช้ข้อมูลจากกรมสรรพากรมายืนยันแล้วก็การยื่นแบบเสียภาษีเนี่ย
เป็นผู้ที่มีเงินฝากสูงกว่ากำหนดก็คือที่เขากำหนดว่าบัญชีเนี่ย
จะต้องห้าแสนบาทคุณมีห้าแสนหนึ่งบาทก็ไม่ได้แล้ว เออ
หรือต้องปลอดภัยสุดก็ต้องสี่แสนเก้าอะไรอย่างเงี้ยคืออย่าเพิ่งถึงห้าแสนนะครับ
หรืออย่างที่บอกว่าถ้าสมมุติคุณส่งประกันสังคมมาตลอด
เราส่งประกันสังคมยังไงคุณก็ไม่ได้โครงการอะไรคุณก็ไม่ได้นะครับ
แต่ถ้าไม่ถูกต้องเนี่ยระบบจะเปิดการเปิดปุ่มให้แจ้งทบทวนสิทธิ์เดี๋ยว
ถ้าสมมุติคุณบอกว่าคุณไม่ได้มีเงินห้าแสนบาทในแบงค์
คุณไม่เคยส่งประกันสังคมคุณอะไรก็แล้วแต่แต่ยังได้รับผลกระทบ
เดี๋ยวเขาจะทำใหม่ จะมีการแบบว่าเปิดปุ่มให้แจ้งทบทวนสิทธิ์อีกครั้งหนึ่งเนี่ยครับ

ในส่วนของการจ่ายเงินให้กับผู้ประกันตนตามมาตราสามสิบสามในมาตราสามเรารักกัน
ที่เมื่อกี้เราเล่าให้คุณฟังเนี่ยรายละเอียดทั้งหมดเนี่ยนะครับ
ก็เสนอกระทรวงแรงงานในส่วนของกระทรวงการคลังยืนยันว่า
หากจ่ายเงินเยียวยาตามข้อเสนอทั้งหมด สิบเอ็ด ล้านคนจะมีงบประมาณที่เพียงพอ
เพราะฉะนั้นคนที่ส่งประกันสังคมน่าจะพอสิบเอ็ดล้านคนนะฮะ

ขอบคุณดีนี่ ดีนี่ ฮะ

คุณหนุ่มเป็นไงฮะ โอ้โยน ดีนี่เนี่ย เออปิดเบรกนะครับผมก็ นี่ดีนี่ ปิดเบรกเอาไป
สลากนะครับชี้ช่องทางรวยนะครับผมเจอลอตเตอรี่แพงที่ไหน
แจกรางวัลนะครับผม แจ้งมามีรางวัลให้ หนึ่งพัน บาทครับผม แจ้งมา
คือเจอลอตเตอรี่ที่ขายแพงที่ไหนให้แจ้งเข้ามาเลย
มีรางวัลให้ หนึ่งพันบาทหนึ่งพันบาทนะครับ
ขายเกินแปดสิบถูกไหมคะ อ่ามันจะเป็นไปได้เหรอ?
ก็เจอทุกร้านนะคะ แต่รู้เปล่าทะเบียนรถน่ะเขาจะให้เป็นชื่อแล้วนะ
ใช่ ราคาแพง ใช่ แต่ก็เริ่มต้นที่ล้านหนึ่งอะ ก็ไม่รู้เหมือนกัน
บอกเริ่มต้นที่ล้าน ใครจะไปขึ้นเนี่ยแจ็คหนึ่งหนึ่งหนึ่งอย่างเงี้ย
มันก็ขึ้นมดดำหกเก้าไงอะ อุ้ย เออฉันเอานะ
แต่มันต้องได้ข่าวว่าเริ่มต้นเป็นล้าน โอ้คือจะต้อง เป็นแพงมันแพงเนาะ
ก็คือเจอโจทย์ก็เดินเดินมาขูดรถคุณเลยอะอ๋อรถอีมดดำเหรอขูดซะเลย
ง่ายนะยิงง่ายนะ แต่ฉันว่าคนเอาพวกเศรษฐีที่เขาแบบเก็บทะเบียนเขาเอากันนะ
บางคนไม่อยากให้เห็นชื่อแม่ มันก็เป็นการแบบ
เดี๋ยวช่วงหน้าช่วงหน้าช่วงหน้าช่วงหน้ากลับมา
ดูดีมีออร่าแบบเบลล่า
ช่องรวยช่องโวช่องรวยช่องรวย เออ มึงผูงเพี้ยนละหนุ่ม ชี้ช่องรวย อ่าโอเค

เพราะปกติเนี่ยทุกวันนี้เขาได้ใบหนึ่งเจ็ดแปดบาทผู้ขายอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวอีกหน่อย

ในในงวดสองสามงวดหรือในงวดที่แบบว่า

คุณฮายอภพรไงงวดที่แล้วเจ็ดหมื่นสลบเลยนะ

เจอเมื่อตอนกลางวันเนี่ยคุณนายบอกโอ้โหโบ๋เลย
เครียดเลยตาโบ๋เลยใช่โดนไปเจ็ดหมื่น
แต่พ่อค้าแม่ค้าส่วนใหญ่ตอนนี้ขาดทุนกันเยอะ

เขาบอกว่าคนที่ไปเอาหวยมามีปรากฏขาดทุนเพราะว่า

เมื่อเป็นหวยเป็นชุดปุ๊บเนี่ยมันก็รวมกันปุ๊บ
มันก็จะแพงกว่าใบถูกต้องไหม
ถ้าเราซื้อแยกไปแปดสิบบาทได้แต่ถ้าสมมุติคุณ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

คุณศักดิ์สยามชิดชอบเนี่ยเขาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม การประชุมครมที่ผ่านมาก็ได้ยินข่าวกันแล้วล่ะว่าคุณศักดิ์สยามว่าเฮ้ยมีไอเดียดีๆเหมือนกันไอเดียคือต่อไปเนี้ยจะให้ป้ายทะเบียนรถแบบพิเศษเนี่ยเพิ่มตัวอักษรตัวเลขวรรณยุกต์นะฮะใส่ชื่อของตัวเองเนี่ยลงแผ่นป้ายได้ถูก แค่จ่าย ตุ๊กตาเจ็ด

ครับทุกวันนี้เออทะเบียนรถเรามีสองตัวครับต่อไปเนี้ยคือจะทำตัวอักษรเนี้ยให้มากกว่าสองตัวอืมผสมสาระผสมวรรณายุคตัวเลขกว่าได้ครับอย่างงี้ถูกต้องภาพนี้นะฮะนะฮะเพื่อจะนำแผ่นป้ายดังกล่าวเนี้ยแบบเป็นที่นิยมเพราะว่าคนอย่างงี้ชอบประมูลห้าหกเจนรายได้จ
เข้ากองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนอันนี้ก็จะไปทำกันอย่างนั้น ปรากฏนำเสนอนายกไปนายกเออผ่านผ่านมติครมครับ
ในการออกแบบป้ายทะเบียนรถแบบพิเศษเนี่ยเปิดโอกาสให้ใครที่อยากมีป้ายทะเบียนรถ
ที่คุณสามารถระบุชื่อนะของตัวเองแล้วก็รู้สึกจะถ้าสมมุติจำไม่ผิดรู้สึกจะเลิกเลือก

สตาร์ทอัพที่ร้าน สตาร์ทที่ร้าน มันคือป้ายประมูลใช่ไหมพี่ ประมูลนั่นแหละเพราะสีมันเป็นป้ายประมูล เออ มันก็คือประมูล ก็คือส่วนใหญ่ก็คือป้ายประมูล ป้าย
แล้วสมมติถ้าเกิดว่าสมมติผมชื่อหนุ่มอย่างเงี้ยแล้วมีผมเอาหนุ่มหนึ่งอย่างเงี้ยหนุ่มหนึ่ง อ่าแล้วอีกคนนึงก็ชื่อหนุ่มก็เอาเอาหนุ่มหนึ่งเหมือนกันมันจะ หนุ่มหนึ่ง ไม่ได้พี่ ไม่ได้
คือฉันว่าเขาคงจะเอาแต่ไอ้พวกตัวเลขที่จะประมูลพวกตองพวกเลข
อันนี้คือคิดเองนะตัวเลขที่จะประมูล
ทั้งหลายที่คนเขาชอบไปประมูลกันยกเป็นล้านล้านอะ
แต่คนนี้คุณประมูลปุ๊บคุณอาจจะต้องเสียเพิ่มอีกนิดนึง

คือเลขทั้งหมดน่าจะเป็นเลขประมูลทั้งหมด
แล้วก็เงินรายได้จากการประมูลทั้งหมดเนี่ย
ก็จะเอาเข้า กองทุนการใช้รถใช้ถนนนะครับถนน

ไม่เป็นไรครับคุณมดดำดีแล้วครับ

ให้กระทรวงคมนาคมแบบพิจารณาว่าเฮ้ยไอ้
ตัวอักษรที่จะนำมาใช้เนี่ยจะต้องมีความเหมาะสมนะ
ไม่ใช่เอาบ้าบ่อตดตดแปดแปด
อย่างนั้นไม่เท่าไหร่จะกลัวจะกลัวพูดว่า

ไม่ได้ เนาะพี่เนาะ ก็ไม่ได้
หนูว่าเขาก็ต้องมีกฎระเบียบกำหนดการแหละ
เพราะตัวอักษรมันเยอะก็ไม่ได้มันก็ลุงรังไง

แต่ตัวเลขก็เลือกได้อาจจะเป็นตัวเลขหลักเดียวก่อน

ไม่ฉันว่าตัวเลขเขาให้เอาเลขที่ประมูลนั่นแหละ

อย่างนั้นเห็นไหมอมรเทพเก้าอะไรอย่างเงี้นึกออกป่ะ
ถ้าเป็นอมรเทพเก้าเลขที่ประมูลได้

มันก็เยอะสิคุณแม่แผงหนึ่งมันเป็นป้ายไฟเหรอ

ตัวอักษรมากกว่าสองตัวหรืออักษรผสมสละ

หลักก็คือหนึ่งตัวอ่ามดดำหนึ่งเนี่ยนะถ้าเรา
มดดำหนึ่ง มดดำหนึ่ง รถมันแปดรถมันเปลี่ยนไปไกลแล้วบางทีแต่เนี่ย
แต่สามารถสั่งเป็นเสียงได้นะ แต่รถไอ้รถไฟฟ้าแม่หนูขึ้นรถของพี่กันถาวรอะ
เขาเล่นคุณเลยนะเขาไม่ให้เขาไม่ให้
เป็นเป็นเป็นชื่ออื่นแบบว่าแล้วแต่เราจะแบบว่า เป็นเสียงแต่ชื่อใช่ครับแม่เป็นแต่รถแบบว่าสามารถแบบ ชื่อ แต่ เขาก็ใส่เข้าไป
อย่างเงี้ยได้ครับผมเป็นรถไฟฟ้า อะคุณแจ๊คเราพูดเรื่องแต่
พูดเรื่องตัวเลขกันอยู่เนี่ย กำลังว่ามันเปลี่ยนไปเรื่อยแล้ว
ทำทะเบียนรถแล้วก็รถด้วยครับ ทะเบียนรถอันนี้ก็คือ
แต่เขาพูดจริงก็คงไม่พวกเราเราสองคนคงไม่ไปซื้อหรอกร้าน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
เดี๋ยวเห็น ไอ้ทะเบียนทะเบียนที่แพงสุดคือสีทองนะที่มันเป็น
ไม่รู้เหมือนกันผมไม่ค่อยรู้เรื่องพวกนี้ผมรู้แต่ทุกวันนี้
ผมเห็นเขาขายกระเทียนกันแบบโอ้โหหลักแบบห้าล้านสิบล้านอย่างเงี้ย
ก็ฉันบอกว่าไม่ต้องทะเบียนหรอกจริงเมื่อก่อนเราว่า
ยิ่งเลขเลขตัวอักษรตัวหน้าอย่างเงี้ยแบบอย่างเช่นแบบเอ่อ
ทอทอ อะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าในวงการ ผมมาเล่นทะเบียนเพราะว่าจะ
รู้จักกับพี่เขาแต่ถ้าเลขในวงการบันเทิงนะหนึ่งห้าเก้าและอักษร
เนี่ยมันต้องบวกกันให้ได้ยี่สิบสี่ผลรวมอะพี่ แล้วชีวิตจะดี อืม
อันนี้นี่ก็ตามตามความเชื่อ เออ ฉันก็ใช้หนึ่งห้าเก้า แต่เชื่อป่ะผม
ผมเป็นคนที่ผม ไม่เคยสนใจเรื่องทะเบียนรถว่าจะต้องใช้เลข
อะไรอย่างเงี้ยคือคือว่าจะต้องแบบเป็นเลข แต่ก็เลขเหมือนกัน
ไม่ใช่หมายความว่าไม่ได้ไม่ชอบตัวเลขนะคือชอบเลขอย่างเลขนี้
ได้แต่ผมไม่เคยเอาเลขทะเบียนมารวมแล้วออกมาเป็นผลอะ
ไม่ไม่ไม่อิน เออผมผมไม่อินเรื่องพวกนี้ ครับ ผมคิดว่า
คนเรามันดีอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะผมว่าคนเรามันทำดีก็ได้ดีทำชั่ว
ได้ชั่ว อู้ตาย ฉันได้ยินจังเลยที่ได้ยินคำ ไม่แต่พูดจริงๆคือคือเอาจริงนะคือแบบพอไปรวมทะเบียนนะ
ไปดูผลออกมาแบบโอ้โหผลแบบ ผลดีมากนะสุดท้ายผม ไม่เชื่อ
ผมไม่เชื่อเรื่องพวกพวกพวกรวมรวมเลขผลทะเบียน มีมีคุณนภัสสดใส

มันกำลังทำเพดาน

ยิงจนเมื่อยขาทีมทีมเดียวกันเลยพี่หนุ่ม

ก็ลองเซามันมีสิบเอ็ดคนก็ว่าจังวันนี้อาจจะ

คนเลยเออ ก็ใช่ไงก็เมื่อวานถ้าเกิดมัน
วันสิบเอ็ดมันไม่ได้โดนไล่ ออกก็จบอะ

คริปต์เธออยู่ข้างหน้าลุงพล
ลุงพล งดคุยสื่อสองเดือน

จากกรณีที่นายชัยพลวิพาหรือลุงพลนะครับ

ถูกตำรวจนั้นเชิญตัวมาสักถามแล้วก็เข้าเครื่องจับเท็จ
คดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ต่อมาครับถูกกรมป่าไม้
แจ้งข้อหาตัดไม้ในเขตป่าสงวนดงภูพานหลังมีหลักฐานนะครับ
เป็นคลิปยูทูบเบอร์เนี่ยกำลังตัดต้นกระถิ่นป่าสองต้น
แล้วมีลุงพลอยู่ตรงนั้นด้วยนะครับเพื่อที่จะเหมือนกับเคลียร์พื้นที่ตรงนั้น
แล้วก็ไปสร้างพญานาคองค์ย้ายใหญ่ ปรับพื้นที่หน้าดินต่างๆนานา
ตามที่ก่อนหน้านี้ทางไทยรัฐเองก็นำเสนอข่าวไปแล้ว
ล่าสุดนะครับลุงพลเนี่ยก็เปิดเผยบอกว่าของดพูดสองเดือนนะ
หลังจากนี้หากสื่อต้องการสอบถามหรือพูดคุยอะไรต้องผ่านทนายความส่วนตัวเท่านั้น นั่นไง
ยืนยันว่าลุงพลคนเดิมแต่ตอนนี้มีเรื่องทุกวัน
ทำให้กลืนไม่เข้าคายไม่ออกถ้ามีเหตุการณ์ใดทำให้ เอฟ ซี ไม่สบายใจ
ตนขอโทษด้วย ทั้งนี้ผู้สื่อข่าวรายงานนะว่า
ในเพจ เฟซบุ๊ก ของลุงพลเจ้าตัวได้มีการโพสต์คลิปของท่านววัชระเมธี
นี่นะฮะในหัวข้อปิดหูปิดตาปิดปากปิดใจ
ทำให้มีแฟนคลับเนี่ยมาให้กำลังใจลุงพลเป็นจำนวนมากนะครับ
นอกจากนี้นะฮะก็มีรายงานว่าสัปดาห์หน้า
สำนวนคดีของน้องชมพู่น่าจะแล้วเสร็จ
จากนั้นนะฮะทางพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขครับ
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยจะเป็นผู้พิจารณา
แล้วก็ส่งให้ตำรวจสภ.มุกดาหารขอสารอนุมัติหมายจับคนร้าย
ที่น่าจะพาน้องชมพู่ขึ้นไปทิ้งไว้ข้างบน
อืม อืม นี่แหละครับ

คือต้องบอกอย่างนี้ด้วยนะ คือ ผมมีโอกาสได้พอจะเห็นบ้างนะฮะ

ฟนคลับของลุงพลเนี่ย บางทีเนี่ยนะฮะก็จะมาประมาณว่าแบบ
เป็นสื่ออะไรเป็นสื่อชั้นต่ำไปคนเขาล้มแล้วมึงยังไปข้ามเขาอีกเลยนะ
ทำอย่างนั้นมันมีภาพยืนยัน เรื่องของพญานาคมันก็เป็นเรื่องจริงที่ลุงพลเนี่ย ไปบุกไปลุกป่าแล้วก็ไปสร้างพญานาค ครับ ไปบุก
แล้วคุณจะให้ผมพูดว่าอ๋อลุงพลไม่ได้ทำครับ

แต่พอเรานำออกมาออกออกมาพูด

เรา ไม่ดี ไปคนล้มแล้วไปข้าม อ้าวแล้วยังไงอะคือเราก็พูดไปตามข้อเท็จจริง เป็นสื่อที่ไม่ ไม่ดี โอ้
เล่าตามภาพอะเนาะพี่เนาะ ทุกวันนี้เราก็ไม่เคยผมก็ไม่เคยบอกว่าลุงพลเนี่ย
เป็นคนไปกระทำไปทำกระทำใดๆกับชมพู่เขาก็ไม่เคยพูดถูกไหมฮะตำรวจก็จะออกหมายจับ
ผมก็ไม่เคยพูดว่าลุงพลเนี่ยจะถูกออกหมายจับ เราไม่เคยพูดเราแค่พูดว่า ครับ
ตำรวจเขาจะออกหมายจับคนร้าย เท่านั้นเองซึ่งคนร้ายเราก็ไม่รู้เป็นใคร
กขคงจเราก็ไม่รู้ แต่พอแบบเสนอไปปุ๊บกลายเป็นว่า
เราเนี่ยเออดราม่าไปเล่นลุงพลสื่อเมื่อก่อนก็ไม่ใช่เพราะพวกสื่อแล้วไง
ทำให้แบบลุงพลอะไรอย่างเงี้ยคือแบบวันนี้ล้มแล้วมาข้ามเขา
ไม่ใช่ลุงพลมีมุมที่ดีสื่อก็นำเสนอในมุมนั้นไป
ครับพี่ วันนี้พอลุงพลอาจจะมีอีกมุมหนึ่งซึ่งแบบอ้าวมันผิดข้อกฎหมาย
เราก็นำเสนอไปกลับกลายเป็นว่าไม่ได้คือต้องต้องดีที่สุด
ครับพี่ รู้ไหมหมาลุงพลชื่ออะไร
คุณนิกกี้ ว้ายอีบ้า จริง ก็วันนี้ยูทูบเบอร์ทำไมถึงเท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

แม่เปิดสี่สิบแล้วเอ้ยเปิดสามสิบแล้ว พูดเล่น เงินเหรอเขาบอกน่าจะล้านละสี่ห้าพันน่ะ แล้วได้เงินเท่าไหร่
เพราะว่า พอเป็นเพลงเนี่ยก็จะเขาก็จะตัด rate อีกอันหนึ่ง ถูกไหมเป็นคอนเทนต์อีกแบบ ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า เออ
แล้วแต่คอนเทนต์ เออใน YouTube กันแล้วแต่คอนเทนต์นั่นแหละ ครับ
เพียงแต่ว่าอันนี้คือที่เขาอยู่ไม่ได้เพราะรู้สึกว่า
ลุงพลกำหนด ทาง เขาบอกว่ามันมียูทูบเบอร์คนหนึ่งเนี่ยเป็นเจ้าเป็นเจ้าถิ่น
แล้วลุงพลก็เชื่อคนนี้ด้วยครับเออมันก็เลยแบบมีประเด็นนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้
เหมือนกับที่หมอปลาพูดไงบอกว่าตอนนี้คือทุกอย่างคือลุงพลเป็นคนวางหมดแหละ
ยูทูปเบอร์คนไหนอะไรที่หมอปลาพูดอะแต่ปลาจะทุบพญานาคไหมเธอ
เขาจะทุบเขาบอกว่า ถ้า เขาไม่กลัว เหรอ?
เขาบอกถ้าเกิดทางการบอกว่าผิดผิดแล้วต้องทุบแล้วไม่มีใครกล้าทุบเขาจะทุบ

ก็เนี่ยเขาก็ไม่รู้ จริงฉันหักพญานาคเก้าหัวเก้าหูปัง

เนี่ยปลาเขาก็แบบเขาก็เขาก็พร้อม

พร้อมจะไปทุบเนี่ย เขาบอกเขาเขาบอกเขาเขาไม่เคยได้ยินชื่อว่าปาริจิต อืม
ก็คือเรื่องของเรื่องอะอันนี้คือต้องบอกก่อนนะ

ครับพี่ เขาบอกว่าสาเหตุที่ลุงพลสร้างพญานาคตัวนี้ขึ้นมาเนี่ย
เพราะว่าเพราะว่าพระรูปนึงเนี่ย

บอกว่าเนี่ยมีนิมิตฝันพญานาคเนี่ยเขามาบอกแบบนี้แบบนี้

ให้สร้างเสร็จเนี่ยภายในปีใหม่หรืออะไรอย่างนี้ก่อนปีใหม่
ถ้าเกิดไม่อย่างนั้นลุงพลเนี่ยจะมีอันเป็นไป
ลุงพลแกก็เชื่อแล้วก็บอกว่าลุงพลเนี่ยเป็นลูกหลานพญานาคอะไรอย่างเงี้ย

แต่แกอาจจะไม่ได้มีการตรวจสอบว่าตรงนี้เขาห้ามสร้าง
มันเป็นแบบพื้นที่ที่เป็นป่าสงวน
แล้วก็ให้ทำการเกษตรเท่านั้นเป็นเกษตรกรรม
อะไรแบบเนี้ยอีกมุมนึงก็จะมีอีกคนนึงชื่อคุณมานิด

ก็ที่ไงก็พระพระไปให้สร้างประวัติไง
สร้างเข้าไปพระพระรูปเนี้ยก็ไปบอกเขาบอกว่า ให้สร้างให้สร้างหนังเรื่องนี้ ชีวิตพระ เอานิวชัย ครับ

พระพลเนี่ยเอานิวชะยะพลมาเล่นไง

ปรากฏว่าหนังรายได้ไม่มีได้มา แปดหมื่น กว่าบาทแปดหมื่น บาท
แล้วก็ขายนู่นรวมแล้วสองแสน สามแสนหรือ แปดแสนประมาณเนี้ย สองแสนแปด
ผมว่าไม่เกินแปดแสนสักอย่างที่ได้ยินมาประมาณนั้น

ไม่แต่คือได้คุยกับหมอปลาพี่
เขาบอกว่าเขาจะแบบไม่คุยกับลุงพลนะ

หมอปลาเนี่ยเขาโกรธลุงพลตรงที่ว่าลุงพลเนี่ยเหมือนกับเปลี่ยนไป
แล้วก็อยู่ดีไปกล่าวหาเขาว่าตัวเขาเอง
เนี่ยเอากล้องวงจรปิด ไม่ไปใส่ในรถ ไปไว้หน้าบ้าน

คอยดักฟังเสียงเขาในฝากเสียงลุงพลอะไรอย่างเงี้ย
หมอปลาก็บอกว่างั้นให้ลุงพลไปแจ้งความเลย

แต่ไม่ค่อยเห็นคุณนิกกี้ไม่เห็นวิ่งแถวนั้นเลย
นิกกี้นะนิกกี้ชอบกินข้าวอยู่แถวนั้นนะ

ไอ้นิกกี้เอ้ยมึงไม่น่า เพื่อนผมด้วย

ครับ

แล้วก็แบบอู้มันเป็นแบบว่ากันแดดรองพื้นเธอ

เธอควรจะให้แฟนหรือใครก็แล้วแต่กินวีกิฟต์

มันเป็นสมุนไพรรากสามสิบเธอ
จริงแล้วมันก็เข้มข้นถ้าผู้หญิงจริง
ควรจะกินเลยวีกิฟต์เนี่ย จริง นะที่ ครับผมเนาะ
จริงควรจะให้คุณหนุ่มอ่าน เกี่ยวกับคุณสรยุทธ์ อะไรกัน

ที่ช่องสามเตรียมเตรียมรายการแล้ว
คืออันนี้ยังไม่รู้จะทำงานเลยหรือเปล่า

แต่ว่าพอแกออกมาปุ๊บเนี่ยก็ยังไม่รู้ว่า

ไม่เออแกจะหยุดพักก่อนหรือว่าแกจะทำเลย

ขอเรียนว่าการพัก การลงโทษ

ไม่น้อยกว่าหนึ่งในสามนะ

ซึ่งพี่ยุทธ์ก็เข้าข่ายทั้งหมดเลยเนี่ยนะครับ
โดยถือว่าเป็นประโยชน์ของผู้ต้องขัง

แห่งพระราชบัญญัติราชธรรมปี สองพันห้าร้อย

เป็นนักโทษเด็ดขาดชั้นเยี่ยมครับ
ถูกคุมขังอยู่ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร
มีกำหนดโทษตามคำพิพากษาเนี่ย

ต่อมาได้รับพระราชทานอภัยโทษ
ตามพระราชกฤษฎีกาของพระราชทานอภัยโทษเนี่ย
พศสองพันห้าร้อยหกสิบสามเนี่ยสองรอบแล้ว

คงเหลือโทษจำคุกเข้าสุดท้ายอยู่ที่สามปีกับอีกหกเดือนยี่สิบวัน
เมื่อหากวันต้องโทษจำคุกแล้วเนี่ย
เหลือโทษจำคุกต่อแค่สองปี

ตรงนี้เป็นเหตุที่คุณสรยุทธ์เนี่ย
ถือเป็นนักโทษที่รับโทษจำคุกมาแล้วระยะหนึ่ง
แล้วก็มีคุณสมบัติครบตามหลักเกณฑ์
การพักการลงโทษกรณีมีเหตุพิเศษเนี่ย
ในวันที่สิบสามมีนาคมนี้

แต่อยู่ที่ว่าตัวแกจะพร้อมที่จะมาทำงานเมื่อไหร่
พี่หนุ่มว่าสิบสามก็คือเป็นวันสุดท้ายของการ
อันนี้ยังไม่แน่ใจเดี๋ยวต้องรอทางเขาประกาศไปอีกที
ไม่ใช่ว่าสิบสามออกถูกไหมคะ

ก็ได้รับทราบตามข่าวที่บอกมาเหมือนกัน
แต่ว่าก็อย่างที่บอกไปพอคือ

ขณะอยู่ในในเรือนจำแกยังทำงาน

ไม่ว่าจะเขาจะบอกว่าคุณสรยุทธ์เนี่ย

ทุกอาชีพทุกอะไรต้องรอฟังแกทุกเช้าอะ

หนุ่มเพราะว่าพี่โอเนี่ยวันเกิดของเขานะครับผมอายุครบ สี่สิบสี่ ปีแล้วนะฮะงานนี้นะครับแม่มดดำนะ
จัดเต็มโดยการอวยพรเน้นให้แบบผัวรักผัวหลง

นี่ Happy birthday ขอบคุณค่ะ Happy birthday ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ผัวรักผัวหลง ขอให้ผัวรักผัว

ขอให้ผัวรักผัวหลงผัวตำบ่อย

ต้องกลับมาผอมแล้วนางคนไปเอารูปนางสมัยก่อนถ่ายแบบไงเธอ
มาลงอวยพรวันเกิดนางเต็มไปหมดเลย
สีเหรอคุณแม่แต่เมื่อกี้แต่งมีแหวกขึ้นสูงอยู่นะ
กลัวไม่รู้ว่าผัวขายทองอยู่เยาวราชหรือบ้างแต่งตัวอย่างนั้นเนอะ

นางถืออะไรไม่ใช่นางไม่ได้ถืออะไรเลยนะน่ะ นางเหมือนทางนาง
ทำมืออย่างนี้เองอะ นางเป็นดาราที่อยู่มาตั้งแต่ทีวียังไม่มีรีโมทนะเธอเนาะ
โหแบบ นางสวยมากนะตอนนั้นน่ะแบบ ชีวิตนางสนุกมากนะเยอะ ใช่ไหม แต่ช็อกกับรูปนี้นะ โอ้โหรูปนี้นี่คือแบบพี่ผมตกใจจริงนะ รูปพี่เนี่ยเนี่ย ทำไม
พี่หล่อมากเลยนะ เฮ้ยพี่หล่อและเท่มาก โอ้โห
ไม่ใช่คืออันเนี้ยตอนนั้นอะตอนแรกผมดูผมก็จำไม่ได้ อืม
ตอนหลังก็เลยแบบเออโทรไปอ๋อผมเองคือตอนนั้นอายุสิบหก
สิบหก พี่เฟี้ยวมากเลยอะ เออแล้วถ่ายที่บ้าน ตอนนั้นเธอเสียตัว
เสียตัวยัง ฉันว่าหน้าอย่างนี้จะเสียตัวตั้งแต่สิบสองอะ ผมจำไม่ได้ดิ
ต้องเริ่มมีเมียแล้วล่ะ โอ๊ยหนุ่มจะแอปทำไมวะ จำไม่ได้อะ
เธอน่ะเป็นคนที่จำเรื่องอดีตเยอะที่สุดโถยหนุ่ม มันก็คงจะมีแล้วมั้งสิบหกอะ
คือมีอะไรมันก็ แล้วพี่พี่คนที่เขาล้มลงตรงสะพานลอยตอนอายุกี่ปีคะ
ตอนนั้นตอนนั้นเด็กกว่านี้ ตอนที่เป็นเป็นแฟนกับตุ้มตอนนั้นผม ผมอยู่ผมน่าจะประมาณสิบ

เป็นคนหล่อแล้วยิ่งโตก็ยิ่งหล่อนะ ไม่อยู่ บาลองหน่อยได้ไหม จบราย โอ้แต่เธอต้องการ
ขอยืมออกรายการหน่อยได้ไหมชมขนาดนี้แล้วนะ ข้ามเรื่องคุณโอไปเลยมา
เรื่องคุณเลยเนี่ยเอาเน้นเลยขอยืมหน่อยได้ไหม

รักหล่อนมากนะ โอ้สุขภาพแข็งแรงครับพี่
ครับเอาพักกันก่อนเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะครับ

อย่าลืมนะ ขอบคุณเจ๊เล้งมากนะครับ จริงฉันเพิ่งบอ
แม่แต่แม่สวยนะ

ก็ถือซองธรรมดาแล้วทำไงอะ

คุณแม่เขาจะเวลาโพสต์เขาจะจัด

ไม่มีไม่ก็ทำบ้านไงเธอเดี๋ยวทำเสร็จแล้วก็

ขับขึ้นมาก็จบตั้งงั้น
อีกเรื่องหนึ่งดีกว่านะครับผมต้องบอกเลยว่า ยังคงรักษาระดับความฮานะครับ
แปดแสนค่ะเป็นเรือนเพชรค่ะ คุณแจ ซื้อให้แจงเหรอ
ซื้อเซอร์ไพรส์คุณแจ๊ดครับ ใช่บอกว่าเซอร์ไพรส์วันวาเลนไทน์และตัวเนี้ยเป็นตัวที่แบบโอ้โหต้องบอกเลยว่าถ้าราถ้าราคาแบบว่าที่เป็นของโรนัลโดนะก็คือสิบกว่า อ๋อเหรอแจงซื้อให้ผัว
อันนี้เป็นเพชรที่เขาทำมาอีกแบบหนึ่ง

ดังนั้นใครที่มีแฟนที่เป็นสายฮาสาย entertain

วันเกิดคุณจีช็อกนะลูกนะฟังก่อน

อูก็น่ามาแหละเพราะว่าเป็นรายการที่แบบว่า
ให้ซองก่อนเลย โดนด่านิดนึง มีด่าแต่ให้โอกาสกันนิดนึงเพราะว่าบางคนเม้นต์นะบอกอ่านตะกุกตะกักมากก็ให้โอกาสต้องให้เพราะว่าดูแลพ่อ คนดูเขาก่อนไหม